วันนี้เรามีความคืบหน้าหลายคดีทั้งคดีใหญ่

ตามกันต่อกับคดีของเสียสุชาติเมื่อวานนี้
ที่เรามีการเจอศพแล้วเจอรถแล้ว
และตอนนี้เนี่ยล่าสุดคือต้องเร่งหาตัวสามพี่น้องเริงสมุทร
ที่เป็นผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับแล้ว
เรื่องนี้นะคะความคืบหน้าล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
ในผู้ต้องหาเข้ามามอบตัวแล้วนะคะ
ก็คือน้องชายคนเล็กซึ่งเป็นญาติผู้น้องของบังฟิศ
คนที่เป็นคนก่อเหตุฆ่าเสียสุชาตินะคะ

สำหรับนายสุวิทย์เริงสมุทร
ก็มีการคุมตัวมาสอบสวนเขาบอกว่าสอบเครียดกันทั้งคืนเลยนะคะ
เหตุการณ์อย่างที่เราติดตามกันมานะคะคือเสียสุชาติเนี่ย
ไปทวงเงินกับบังฟิศซึ่งเป็นรุ่นน้องที่สนิทกันมาก
รักกันมากเลยรู้จักกันในคุกไปทวงเงินหลังจากที่บังฟิศเนี่ย
ยืมเงินไปสามแสนทวงเงินตั้งแต่สามพฤษภาคม
พฤษภาคมมีคนให้ข้อมูลกับลูกสาวว่าเสียสุชาติถูกฆ่า
เป็นที่มาของการที่ตำรวจลงพื้นที่ไปค้นหาตามพิกัดแล้วก็เจอศพนะคะ
นี่ค่ะ ตำรวจนะคะก็คุมตัวไปสอบเครียดที่สภ.อ่าวนางทั้งคืนนะคะ
ซึ่งตอนแรกนายสุวิทย์เริงสมุทรหรือบังเลาะวัยยี่สิบห้าปีเนี่ย
ถูกพาไปชี้จุดด้วย ไปชี้จุดที่ก่อคดีฆ่านายสุชาติขาวล้วนนะคะ
ตรงจุดฝังอำพรางกลางสวนยางพาราคือบังล้อเนี่ยให้การปฏิเสธตลอดเลย
บอกว่าไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้รู้เห็นอะไรกับการสังหารเลย
แต่อย่างที่บอกตำรวจเค้นสอบอย่างหนักแล้วเค้นสอบทั้งคืนนะคะ
สุดท้ายยอมเปิดปากสารภาพนะคะว่าร่วมก่อเหตุกับบังฟิศ
ก็คือนายสุริยาเริงสมุทรญาติผู้พี่แล้วก็กิบหลี
นายสุวิทย์นะคะที่ถูกสารออกหมายจับเมื่อวานนี้คือพี่ชายของบังฟิศอีกทีนึง
ยอมรับว่าก่อเหตุร่วมกันจริงจริงบังเลาะเล่าเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือสามพฤษภาคมนี่แหละ
ตอนนั้นหกโมงเย็น มีผู้ร่วมก่อเหตุสี่คนด้วยกัน
มีสามคนพี่น้องแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคนนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่า ชื่อนายสุริยันหรือว่าบังหนีอายุสามสิบปี
วันนั้นเนี่ยใช้กระบะอีซูซูสีขาวแบบแคปทะเบียนบพแปดหกแปดศูนย์
จังหวัดกระบี่ของบังฟิศที่ตำรวจไปยึดได้ที่กลางสวนปาม
วันนั้นใช้กระบะคันนี้แหละ ในรถนะคะบังฟิศเป็นคนขับ
นายสุวิทย์หรือบังเลาะก็คือตัวเขาเองเนี่ยนั่งข้างบังฟิศ
ส่วนกระบะแข็บด้านหลังมีนายสุริยันหรือบังหนีวัยสามสิบปี
แล้วก็นายสุรชัยหรือว่ากิบหลีก็คือพี่ชายของบังฟิศนะคะ
นั่งขนาบเสียสุชาติซึ่งอยู่ตรงกลางนี่ค่ะตำแหน่งเป็นแบบนี้ที่เราทำ
ราฟิกให้คุณผู้ชมดูเลย หลังจากนั้นขับรถไปจนถึงบริเวณสวนยางพารานะคะ
บังฟิศ กิบหลีบังหนีเนี่ยคุมตัวเสียสุชาติลงจากรถ
แล้วก็พาเดินเข้าไปในสวนยางพาราส่วนตัวเขานายบังล้อนี่นะ
อ้างว่ายืนรออยู่อีกฝั่งของรถไม่ได้เข้าไปด้วย ค่ะ
สักพักเขาบอกเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดหันกลับไปมองก็เห็นว่าบังฟิศเนี่ย
เอาปืนยิงเสียสุชาติจนเสียชีวิตแล้ว แล้วก็หามศพเสียสุชาติไปขุดหลุมฝังเอาไว้
เนี่ยค่ะเขาบอกเขายืนรออยู่ที่รถนี่คือคำให้การของบังล้อนะ
ยืนรออยู่ที่รถคนก่อเหตุเนี่ยคือบังฟิศบังกิบหลีแล้วก็บังหนี
หลังจากนั้นก็หามศพเสียสุชาติไปขุดหลุมฝัง แล้วก็เห็นว่าบังฟิศเอาปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
ขุดหลุมฝังในสวนยางพาราห่างจากจุดที่ฝังศพเสียสุชาติประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบเมตรได้
ตอนนี้ตำรวจกำลังหาอยู่นะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไม่เจอนะ

มาคนเดียวตรงนี้ ครับ จอบแก ตรงนี้มาคนเดียว แล้วจอบอะ
ก็มาแต่ว่าผมก็ไม่เห็นว่าเออ ไม่เห็นว่ามันค่ำครับ
แกเดินมาคนเดียวแล้วฝังเอง ครับ แล้วรู้ได้ไงว่าฝังปืน
ผมก็ไม่คือกลางมันมืดนะครับมันดูมันดูไม่ชัดนะครับ
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาเดินมาฝังปืน ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
แล้วก็เห็นเขาเดินมาฝั่งนี้ครับ ครับ เดินมาฝั่งนี้
แล้วเขาเขาเห็นไหมเขาขุดไหมล่ะ
ตอนที่ขุดมันไม่เห็นนะ เดี๋ยวฝั่งนี้มาทำอะไร
ผมก็ไม่ได้ถามผมก็ไม่กล้าถามครับ ตำรวจก็ถามนะคะว่า
ไหนบอกไม่มีส่วนรู้เห็นแล้วทำไมไปกับเขาอะ
รู้ดูก็น่าจะรู้ว่ามันดูน่าจะมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นแน่ไปทำไม
บังล้อให้การแบบนี้ค่ะเขาบอกเขากลัวบังฟิศ
กลัวบังฟิศมากเป็นญาติผู้พี่ที่เขาเกรงแล้วเขาก็กลัวด้วย
แล้วบังฟิศเนี่ยเหมือนกับสั่งบอกว่าให้มาช่วยกัน
ให้มาช่วยกันทำเรื่องนี้เขาปฏิเสธไม่ได้ก็เลยต้องมาด้วย
นี่คือคำกล่าวอ้างของบังเลาะนะคะทีนี้พอฝังศพเสียสุชาติเสร็จ
งานยังไม่จบแค่นั้นค่ะบังฟิศเนี่ยว่าจ้างเขา
บอกว่าให้เขาเนี่ยไปหาคนขับรถแบ็คโฮลมา
ว่าจ้างคนขับรถแบ็คโฮลมาเพื่อจะขุดหลุมฝังรถของเสียสุชาติ
การอำพรางอีกชั้นหนึ่งเขานี่แหละคือคนที่ไปติดต่อ
หาคนขับรถแบ็คโฮด้วยจำนวนเงิน สองพัน บาท
โดยบอกว่าจะให้มาขุดหลุมฝังวัวที่ตายสามตัว
แล้วเขาก็เป็นคนติดต่อว่าจ้างคนขับรถแบ็คโฮมาซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ย
เราก็เล่าไปแล้วเนาะเพราะว่าตำรวจก็ได้คุยกับคนขับรถแบ็คโฮ
เขาก็ให้การมาแล้วว่าเขารับเงินมาแล้วสองพันจริง
แล้วเขาก็เข้าไปขุดหลุมให้เลยเขาบอกว่าจะมาฝังวัว
เสร็จปุ๊บเขาก็กลับโดยที่ไม่ได้กลบด้วย
นี่นะคะคือคำให้การของบังเลาะค่ะ
เขาว่าลุงนะ บางคลิปไอ้บางคลิปกับบางนี้ ข้อวันคือใคร บางคลิปกับบางไรนะ บางนี้ บางที่กับบางนี้เอาเอาลงเราหนังอะซึ่งเอาไปเอาเอาไปจุดไหน น้องเอาไปจุดไหน ลงปุ๊บเนี่ยน้อง อยู่อยู่
ช่วงกี่โมงได้ ก็ประมาณที่เจ็ดที่แปดได้
ช่วงค่ำเลยครับแล้วใครไปชวนน้องมาช่วย

คือจังหวะที่ตำรวจคุมตัวบังล็อกกลับจากจุดเกิดเหตุ

มีจังหวะหนึ่งอยู่บังล้อหันมาพูดกับผู้สื่อข่าว
คุณผู้ชมต้องฟังเองค่ะว่าเขาพูดอะไรบ้าง

ครับถึงก็ตบผมด้วยครับ ครับพี่ช่วย
ครับ ไปไป ครับก็เดี๋ยวผมด้วยนะครับ
นี่ค่ะนี่คือสิ่งที่บังล้อหันมาพูดกับนักข่าว

ตัวเองเป็นหนึ่งในคนที่ถูกออกหมายจับเลยมามอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ อันนี้คือสิ่งที่บังเลาะกล่าวอ้างไว้นะคะ ให้คุณผู้ชมฟังไว้แบบนี้
ทีนี้มาดูเรื่องของผลการชนะสูตรศพของเสียสุชาติกันหน่อย
ล้อบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องใช่ไหม
แต่ตอนที่เขารับสารภาพแล้วตำรวจบอกมาเนี่ย
ก็คือบังล็อปบอกว่าเขาเขายืนอยู่รออยู่ที่รถแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
มาดูผลการชนะสูตรศพของเสียสุชาตินะคะ
ปรากฏว่าศพมีรอยถูกยิงสามรูจริงคือโดนยิงเข้าไปสามนัดจริง
ขมับซ้ายหนึ่งรูชายโครงซ้ายอีกหนึ่งรูแล้วก็ที่ร่างกายลำตัวอีกหนึ่งรูนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม ตกอยู่ตรงจุดฝังศพเสี่ยสุชาติเพิ่มอีกหนึ่งปลอก ตอนนี้เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว แล้วก็คุมตัวบัง
ให้พนักงานสอบสวนสภ.อ่าวนางสอบปากคำอย่างละเอียดแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาและรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับบังหนีอีกคนหนึ่งที่บังเลาะเนี่ยซัดทอดว่าอยู่ร่วมในการก่อเหตุด้วย
ค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะคะ
ที่จะต้องมีพยานหลักฐานที่แน่นหนาในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเรารวมถึงเจ้าหน้าที่เองด้วยนะคะก็พยายามที่จะขยายผลแล้วก็หาหลักฐานเพิ่มเติม
คือทีมข่าวเนี่ยไปคุยกับคนที่เขาดูแลสวนยางซึ่งเป็นจุดที่พบศพของเสียสุชาติ
คนดูแลสวนยางเนี่ยค่ะเขาบอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยนะเขาก็นั่งอยู่ใกล้ๆอยู่บ้านแถวนั้น
มีเพื่อนนั่งอยู่ด้วยนะคะห่างจากจุดที่พบศพเสียสุชาติแค่ประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้น
ถามว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยเขาได้ยินอะไรบ้างไหม
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยไม่ได้ยินเสียงปืนไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงรถที่ขับเข้าไปในพื้นที่
ลองไปฟังเสียงคนที่ดูแลสวนยางพาราตรงนั้นค่ะ
ช่วงวันที่สามบอกตรงนะคะหนูหนูไม่เห็นพอดีว่าช่วงนั้นน่ะหนูกับเพื่อนเราจะนั่งนั่งดื่มกันที่ฝั่งนู้นนะคะ
ส่วนมากจะนั่งดื่มเบียร์กันแล้วก็กินอะไรกันแล้วก็มันไม่ได้ยินเสียงอะไรค่ะแต่
มันตรงนู้นที่หนูนั่งอะมันกล้องอะค่ะพี่มันมันกล้องคือถ้าเกิดว่ามีฝั่งทางนี้เสียงดังฝั่งนี้ฝั่งทางนู้นจะไม่ได้ยิน
เพราะมันกล้องเลยครับพี่หนูจะไม่ได้ยิน
ได้ยินเสียงหมาเห่าอะไรหรือว่ามีใครขับรถผ่านพื้นที่ตรงนี้ไหม อืม
ถ้าขับรถผ่านนะคะส่วนมากแล้วฝั่งทางนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลจะไม่ค่อยมีคนผ่านเท่าไหร่อะค่ะค่ะส่วนมาก
แต่ได้ยินเสียงรถผ่านอยู่แหละใช่ไหม

ประมาณกี่โมงครับ ก็ตอน
ตอนเช้าอะค่ะหนูได้ยินหนูเห็นตอนเช้าแต่นึกว่าเป็นชาวสวนนะคะแค่เป็นชาวสวนมากกว่าบางทีตอนเช้าเขาก็ไปซื้อขี้ยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกใจแล้วมาเกิดเหตุฆ่ากันตรงเนี้ย
ช็อกเลยค่ะ ช็อกเลยค่ะเพราะว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าอยู่ใกล้ใกล้สุดๆขนาดนี้
นี่นะคะเขาบอกช็อกเลยนะคะเพราะ รู้ข่าวว่ามีคนถูกฆ่าแล้วก็เอาศพมาฝังดินอยู่ตรงนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปในเวลานี้เนี่ยค่ะตำรวจก็ยังต้องขยายผลแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของทางคดีนะคะตำรวจเนี่ยลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปตรวจค้นสี่จุดด้วยกันคือเป็นสี่จุดเป้าหมายที่อืม เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหา
และผู้ต้องสงสัยนะคะตำรวจเขาก็ประสานกำลังกันไปเลยนะคะทั้งฝ่ายสืบสวนสภ.อ่าวนางฝ่ายสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ฝ่ายสืบสวนตำรวจภูธรภาคแปดนะคะไปดูจุดแรกค่ะจุดแรกที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นนะคะบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวเป็นบ้านไม่มีเลขที่ บ้านของนายสุรชัยเริงสมุทรหรือกิบหลีหนึ่งในผู้ต้องหาคดีนี้บ้านหลังนี้ถูกปิดล็ค่ะ อกเอาไว้ไม่มีคนอยู่ตำรวจประส
สำคัญในการนำไปประกอบสำนวนคดีนี่คือจุดแรก จุดที่สองค่ะ
เจ้าหน้าที่นำกำลังไปตรวจค้นขนำของบังฟิศตัวการคนสำคัญของคดีนี้
ซึ่งเป็นน้องชายของกิบหลีอะค่ะขนำอยู่ตรงไหน
ขนำอยู่ห่างจากบ้านของกิบหลีประมาณแค่ห้าสิบเมตรเองนะคะ
ห่างจากบ้านหลังเมื่อสักครู่ขนำเนี่ยก็เงียบเลยนะคะเงียบเลย
อันนี้คือจุดที่สองอยู่ใกล้ใกล้กัน จุดที่สามค่ะ
เจ้าหน้าที่นำกำลังไปตรวจค้นบ้านของในขาวคนนี้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะคะ
ในขาวคนนี้เป็นที่ปรึกษาของบังฟิศ บ้านหลังนี้อยู่ห่างจากบ้านของกิบหลี
ร้อยห้าสิบ เมตร ไปเจอรถกระบะยี่ห้อฟอร์ดเรนเจอร์ทะเบียน เก้าแปดแปดห้า กระบี่ของกิบหลีจอดอยู่ค่ะ
รถของกิบหลีไปจอดอยู่ที่บ้านของในขาว แล้วรถที่จอดอยู่เนี่ยนะคะ
ถูกถอดผ้าหุ้มเบาะออกไป แล้วเอาผ้าหุ้มเบาะไปตากไว้ข้างบ้าน
ตำรวจบอกว่ามันก็แปลกขอตรวจยึดตรวจยึดรถกระบะคันนี้
แล้วก็เอากลับไปตรวจสอบนะคะตำรวจบอกว่ารถคันนี้ค่ะคุณผู้ชม
น่าจะเป็นหนึ่งในรถที่ใช้ก่อเหตุ ผู้ต้องหาอาจจะทำลายหลักฐาน
อาจจะมีการล้างคราบเลือดหลังก่อเหตุนะคะเพราะว่าผ้าหุ้มเบาะอะไรก็ถูกถอดออกไปหมดเลย
ยึดรถจักรยานยนต์วิบากเอาไว้อีกหนึ่งคันค่ะ บ้านหลังนี้ไม่เจอตัวในขาวผู้ต้องสงสัยนะคะ
ไม่มีในขาวอยู่แต่ในขาวเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้
เหลือแต่ญาติญาติตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรงั้นเชิญญาติมาก่อน
ญญาติมาคุยก่อนในฐานะพยานนะคะแล้วก็เป็นพยานในการตรวจค้นด้วย
ไปจุดที่สี่ค่ะ จุดที่สี่เนี่ยเป็นการเข้าไปตรวจสอบบ้านป้ามาศ
ผู้ต้องสงสัยอีกคนนึงนะคะเป็นญาติของกลุ่มผู้ต้องหาค่ะ
จากข้อมูลทางการสืบสวนบอกว่า รถคันนี้มันเชื่อมโยงทางคดีด้วยนะคะ
นี่ค่ะคันนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบอยู่เลย กองพิสูจน์หลักฐานไปเก็บลายนิ้วมือแฝง
แล้วก็เพื่อที่จะนำไปตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะเก็บหมดค่ะรอบๆรถภายในรถคือตรวจสอบอย่างละเอียด
แล้วก็ยึดรถคันนี้เป็นของกลางในคดีค่ะ ทีมข่าวเราก็ได้คุยกับพ่อของบังฟิศนะคะ
นายสุจินเริงสมุทรค่ะคือพ่อบังฟิศเนี่ยถูกเรียกไปสอบเครียดตั้งแต่ก่อนที่จะออกหมายจับ
ทั้งบังกิบหลีบังฟิศแล้วก็บังเลาะแล้วโดนสอบเครียดเนี่ยสิบกว่าชั่วโมงพร้อมกับภรรยาของบังฟิศ
พ่อบอกพ่อเครียดมากเพราะตอนนี้เนี่ยลูกชายทั้งสองคนคนโตคือกิบหลีคนรองคือบังฟิศเนี่ย
โดนออกหมายจับทั้งคู่แล้วก็ไม่รู้ชะตากรรมว่าหนีไปไหนแต่ที่แน่สิ่งหนึ่งพ่อบอกพ่อมั่นใจจริงว่า
ลูกพ่อเป็นคนดี กับเงินแค่สามแสนบาทที่ยืมเสียสุชาติไปเนี่ย
ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นสาเหตุให้ลูกพ่อทั้งสองคนเนี่ย
ถึงขั้นต้องไปยิงคนตายแล้วก็ทำลายหลักฐานแบบนี้
แล้วลูกพ่อก็ไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลอะไรใดด้วย
เป็นคนธรรมดาคนนึงที่ขยันทำมาหากิน
ทำธุรกิจรับซื้อเศษยางด้วยกันคอยช่วยเหลือชาวบ้าน
จนเป็นที่รักของคนแถวนั้น
แต่พ่อบอกแบบนี้ค่ะแต่ถ้าลูกของพ่อทำจริง
พ่อก็อยากขอโทษครอบครัวผู้ตายแทนลูกชายด้วย
แต่ถ้าลูกชายไม่ได้ทำก็อยากให้ลูกทั้งสองคน
มอบตัวพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองค่ะ
เขียนเลยผมก็เขียนนี่นะป้าก็เขียนลูก ไม่ได้ลูกไม่ติดไม่ได้เลยลูก ครับครับ ตอนนี้เราสามารถติดต่อเขาได้ไหมพ่อ ทั้งสองคนเลยเหรอพ่อ อืม ปกติพี่น้องสองคนนี้เขาสนิทกันไหมคะ ครับสนิทกันแล้วสนิทกันแล้วลูกก็
พี่น้องกันเนาะสนิทกันแล้วพี่น้องครับ นิสัยใจคอปกติเขาเป็นคนนิสัยใจคอยังไงบ้าง ใจดีครับ พี่นี่ใจดีมากเลยช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง
ช่วยเรียกว่าก็ทำนูรีบ้านนี้ก็เอาซ่านไปให้เขา

แต่ว่ากฎหมายก็เลยครับ ครับผม เราจะช่วยเหลือไหม
ไม่ใช่ช่วยเหลือหรือครับผมก็ผมก็
ทำงานไป ห้า

เราได้คุยกับพ่อแค่แป๊บเดียวนะคะ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยคุมตัวพ่อไปสอบปากคำเพิ่มเติมอีก

จุดที่สี่ที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นเนี่ยค่ะ

ตำรวจบอกว่าป้ามาสเป็นอีกหนึ่งผู้ต้องสงสัย

ตำรวจก็ตรวจหาลายนิ้วมือแล้วก็ยึดเอาไว้เป็นของกลาง

มาสบอกว่าบ้านหลังนั้นที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นเนี่ยเป็นบ้านของลูกสาว
ส่วนรถกระบะสีขาวที่ไปจอดอยู่ที่บ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นรถของผู้ต้องหานะคะ
เป็นรถของบังฟิศที่เอาไปจอดทิ้งไว้

มาสบอกว่าเป็นรถที่บังฟิศกับกิบหลี
ไปขนขี้ยางพาราไปขาย

ลูกสาวไม่ได้พักอยู่ที่บ้านหลังนั้น
ล่าสุดเนี่ยมาจอดทิ้งไว้เป็นสิบวันแล้ว

ส่วนกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีส้มที่เจ้าหน้าที่ไปยึดที่บ้านของในขาวอะค่ะ
อันนั้นน่ะเป็นรถของกิบหลีแต่รถเสียเลยจอดทิ้งไว้คันนี้ค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าที่ถอดผ้าหุ้มเบาะเอาไปซักเอาไปตากเนี่ยเป็นการล้างคราบเลือดหรือเปล่า
มาสบอกว่าป้ามาสเนี่ยนะรู้จักบังฟิศกับกิบหลีนะ
มาสบอกว่าทั้งคู่เขาเป็นคนดีมีน้ำใจ
เวลาผ่านไปผ่านมาที่บ้านก็จะทักทายกันซื้อขนมมาฝากเด็กเป็นประจำ
มาสบอกว่าบอกตรงเลยว่าพอรู้ว่าสองคนนี้เป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าคนตายอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้เนี่ยนะ

มาจอดไล่เดือนแล้วก็ก็ซื้อขี้ยางก็พามาจอดก็ซื้อขี้ยางก็พามาจอด ทุกวัน ว่าเช้าเขาก็ออกพอวันเย็นว่าคำประมาณ บางทีก็ตีห้าตีหกบางทีว่าคำจะตีแป๊กก็พามาจอด ทุกวัน อืม อืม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
ต่อมาตำรวจชุดสืบสวนนะคะนำกำลังกว่าห้าสิบนายเลยค่ะ
กระจายกำลังกันออกเป็นสามชุดนะคะ
ปิดล้อมที่บริเวณเชิงเขาลูกไฟในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลหนองทะเล
ซึ่งเป็นเขาที่อยู่ใกล้กับสวนยางพาราจุดฝังศพเสียสุชาติ
คือมีชาวบ้านให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้ค่ะว่า
เขาเห็นมอเตอร์ไซคันนึงขี่ขึ้นลงเขาบ่อยผิดปกติ ค่ะ

สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นบังฟิศกับบังกิบหลีหรือเปล่าที่กำลังหลบหนีอยู่
แล้วทั้งสองคนเนี่ยมีอาวุธปืนยาวติดตัวขึ้นไปด้วย
ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าที่เขาลูกไฟลูกนี้
ถ้าเกิดบังฟิศกับบังกิบหลีหนีขึ้นไปอยู่บนเขาลูกนี้จริงเนี่ยนะคะ
เขาจะสามารถมองลงมาเห็นการเคลื่อนไหวทุกอย่างของเจ้าหน้าที่ได้ตลอด
ทั้งหมดเลยซึ่งง่ายต่อการหลบหนีของพวกเขาด้วย
แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่ได้นำกำลังขึ้นไปค้นหาบนเขานะคะ
อยู่แค่ประมาณรอบเชิงเขาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยฝนตกแล้วก็เป็นช่วงใกล้ค่ำแล้วค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะขยายผลหาข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อเนื่องเลยนะคะ
สำหรับคดีนี้คุณสุชาดาทีมข่าวของเราไปคุยกับนายบุญเลิศ
พรมชัยศรีอายุยี่สิบเก้าปีเขาเรียกกันว่าช่างใหม่เป็นช่างซ่อมรถในอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ
ซึ่งนับถือเสียสุชาติเหมือนคนในครอบครัวค่ะ
ช่างใหม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุเสียสุชาติมีปัญหาด้านการเงิน
ต้องการหาเงินจำนวนสี่หมื่นบาทไปใช้หนี้ค่ารถแบ็คโฮที่นำมาขุดสระ
ก็เลยพยายามทวงหนี้จากบังฟิศผู้ต้องหาที่เคยยืมเงินไปใช้เพื่อนำไปหมุนเวียนทำธุรกิจ สามแสนบาท
ช่างใหม่บอกว่าเสียสุชาติทวงบังฟิตมาสองเดือนแล้วแต่ทวงเท่าไหร่บังฟิตก็ไม่ยอมคืนเงินสักที
เมษายนเสี่ยสุชาติไปทวงเงินที่บ้านบังฟิศแต่ไม่เจอก็บอกพ่อบังฟิศเอาไว้ว่าถ้าภายในวันสองวันนี้บังฟิศไม่เอาเงินมาคืนอะเดี๋ยวจะเอาตำรวจไปจับบังฟิศนะ
นี่นะคะอันนี้คือยี่สิบแปดเมษายน ยี่สิบเก้าเมษายนเสี่ยสุชาติโทรศัพท์ไปหาบังฟิตแต่ไม่รับสาย ก็เลยให้เขาเนี่ยโทรศัพท์ไปทวงหนี้แทนนี่นะคะช่างใหม่บอกก็เลยให้เขาเนี่ยโทรศัพท์ไปทวงหนี้แทน บังฟิตบอกว่า ใช้หนี้ไปแล้วหมื่นนึง แต่เสี่ยสุชาติต้องการให้ใช้หนี้ทั้งหมดนะคะทั้งสามแสนเนี่ยค่ะ ก็เลยให้โทรไปขู่บังฟิตอีกรอบบอกว่าถ้าไม่คืนจะแจ้งตำ
รวจจับจริงๆนะอันนี้คือรอบสองที่ขู่บังฟิตแบบนี้ก็เลยคาดว่าอาจจะยิ่งทำให้บังฟิตไม่พอใจช่างใหม่บอกแบบนี้นะคะบอกว่าเสี่ยสุชาติกับบังฟิตจริงๆเขารักกันมากรักกันเหมือนพี่น้องกันเลยนะคะที่ผ่านมาเสี่ยสุชาติช่วยเหลือเกื้อกูลบังฟิตมาตลอดจนเนี้ยบังฟิตยืมเงินเสี่ยสุชาติตั้งสามแสนเสี่ยสุชาติถึงขั้นโอ้โหไปกู้เงินจากธนาคารมาให้ยืมอะ แต่บังฟิต ก็ อืม
ไปกู้เงินจากธนาคารมาเหมือนกันให้เสียสุชาติเป็นคนค้ำอีกเสียสุชาติยอมทำให้หมดเลย โอ้โหคือสามแสนนี่ไม่ใช่ว่ามีเป็นเงินเย็นอยู่แล้วแล้วเอามาให้นะไปกู้ มาให้ ยืมอืม ไป กู้เงิน ธนาคารให้บังฟิตยืม บังฟิตไปกู้เงินธนาคารก็ให้เสียสุชาติมาค้ำประกันให้อีก ค่ะ โอ้โหคือก็ต้องไว้ใจกันประมาณนึงเลยนะ แต่ทำไมไม่ใช้เงินคืนเสียสุชาติเขาช่างใหม่ถาม แบบนี้เลยค่ะ อืม
พี่เหมือนน้องนะแกจะไว้ใจหมดครับผมก็คือแกไม่คิดไม่คิดว่าทุกคนจะ
ทีมข่าวนะคะคือคุณสุชาดาของเราเนี่ยหลังจากที่ไปคุยกับช่างใหม่แล้ว ต้องไปหาอีกคนนึง คนขับรถแบ็คโฮ คือเราเนี่ยได้ข้อมูลมาจากการแถลงข่าวของตำรวจเนาะเพราะว่าตำรวจได้ตัวไปสอบปากคำแล้วแต่เราก็อยากจะฟังด้วยว่า อืม ค่ะ
วันนั้นคุยกับใครคุยกันว่ายังไงติดต่อกันแบบไหนผ่านอะไรยังไงบ้างก็ไปตามหานะคะ
เสียดายค่ะเราไม่เจอคนขับรถแบ็คโฮแต่ว่าเราไปเจอกับบังฟานะคะเป็นคนเก็บไม้คือไม่ได้เป็นคนที่ขับรถไปขุด โดยตรงแต่ก็รู้เรื่องนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่าก็คือทำงานด้วยกันกับคนที่ขับรถแบ็คโฮ ค่ะ
รู้เรื่องนี้ที่ว่านี่คือรู้เรื่องการว่าจ้างนะเพราะ ติดต่อผ่านตัวเขานี่แหละเขาบอกวันนั้นเนี่ยทีมงานของเขาเนี่ยไปทำงานล้มไม้ยางในสวนปาล์มใกล้กันพอดีก็เลยเห็นว่าอ๋อคนขับรถแบ็คโฮเนี่ยขับรถมาขุดหลุม
ทีมข่าวเราเปิดภาพสามผู้ต้องหาตามหมายจับให้บังฟาดูเลยค่ะว่า จำคนไหนได้ไหมหรือคนไหนที่เป็นคนมาพูดคุยติดต่อว่าจ้าง บังฟามองหน้าสามคนคือบังกิบหลีบังฟิตแล้วก็บังเลาะนะคะ
บังฟ้าพูดเลยบอกว่าคนนี้แล้วเอามือชี้ไปที่รูปของบังฟิศก็คือนายสุริยาเรืองสมุทรคนที่เป็นคนก่อเหตุทั้งยืมเงินเสียสุชาติสามแสนแล้วไม่คืนแล้วก็เป็นคนยิงเสียสุชาตินี่แหละ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ ข่าวแรกที่เราเล่าไปบังล้ออะมามอบตัวใช่ไหมคะ แล้วบอกว่าเขานี่แหละคือคนไปติดต่อรถแบ็คโฮเพราะบังฟิตสั่งมา ค่ะ
แต่เนี่ยบังฟาบอกไม่ใช่ คนที่มาติดต่อว่าจ้างรถแบ็คโฮให้ขุดหลุมกลางสวนปาล์มอะคือบังฟิต
คำให้การไม่ตรงกันแล้วนะคะเขาบอกว่าช่วงวันที่สามหรือสี่พฤษภาคมนี่แหละไม่แน่ใจ
บ่ายสามโมง มีบังฟิศคนเดียวเลยที่เข้ามาคุยเรื่องรถแบ็คโฮกับตัวเขา ส่วนกรณีที่บังเลาะบอกว่าเขาเป็นคนติดต่อว่าจ้างรถแบ็คโฮเนี่ย
อันนี้บังฟาบอกไม่ยืนยันนะว่าหลังจากที่บังฟิศมาคุยกับเขาแล้วเนี่ย
บังเลาะจะไปคุยกับเจ้าตัวที่เป็นคนขับรถแบ็คโฮอีกทีนึงหรือเปล่า บังฟ้าเล่าเลยนะคะว่าตอนนั้นเนี่ย
นึกย้อนกลับไปบังฟิศเนี่ยนะเดินถอดเสื้อเข้ามาขอความช่วยเหลือเขา ค่ะ
บอกแบบนี้ค่ะ ช่วยขุดหลุมฝังวัวสามตัวให้หน่อยจะให้ค่าจ้างสองพันบาท
เขาก็เป็นคนทำงานอะเนาะบางฟาบอกผมก็ไม่ได้คิดอะไรอะ
ก็วัวตายขุดหลุมฝังวัวเออมันก็เป็นเรื่องปกติ
แต่แม้จะให้ใช้มือใช้แรงคนขุดก็ไม่ไหวก็ต้องใช้แบ็คโฮลแหละ
ตอนนั้นก็เลยประสานกับคนขับรถแบ็คโฮลให้กับบังฟิศพอตกลงอะไรกันเรียบร้อย
แบ็คโฮก็เข้าไปขุดหลุมตามตกลงไว้แต่เขาก็สงสัยเหมือนกันว่าเออ
ก็ไม่เห็นเอาวัวมาฝังเลยฮะก็ก็ขุดหลุมทิ้งไว้อย่างนั้นอะ
แล้วก็ให้รถแบ็คโฮลกลับไปแบ็คโฮลไม่ได้เป็นคนกลบหลุมให้ด้วยนะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเพิ่งมารู้จากข่าวนี่แหละว่าหลุมที่ขุดให้บังฟิศที่ว่าจะฝังวัว
จริงจริงเป็นหลุมฝังอำพรางรถเก๋งถูกเผาเขาบอกเขาตกใจมาก
แต่ที่กล้าออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยเพราะยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่า
เขาเป็นแค่คนทำงานและเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเรื่องนี้ด้วยเลย
ไม่รู้ว่าบังฟิศจะมีอะไรแอบแฝงเพราะปกติตอนที่เข้ามาพูดคุยเนี่ย
ฟิศก็ดูพูดจาดีมีมารยาทไม่ได้มีท่าทีที่ดูมีพิรุธอะไร
บังขอช่วยหน่อย ไปขุดหลุมฝังหัวให้หน่อย
ก็ขุดหลุมฝังหัวเขาบังก็บอกว่า ก็ไปดูไปคุยกับคนขับรถแมคโครนั่นแหละ
มันไม่เกี่ยวกับบังใช่ไหมก็บอกว่าไปคุยกับรถแคลเลยเขาจะให้สองพัน
พูดจาดีพูดเพราะดีไม่มีการหยาบคายสักอย่าง
ใช่บังฟิศไหม
เป็นคนอื่น
คุยใช่ไหม อ่าเป็นคนนี้ใช่ไหมเป็นสุวิทย์
ไม่ใช่ หรือว่าคนนี้ ไม่ใช่ เรียกคนนี้แหละมาคุย
อ่าคนนี้บังฟิศไม่รู้อย่ามาคุยกับบังคนนี้ไม่รู้จัก
ไม่เคยเห็นหน้าเลยไม่เคยเห็นหน้าและไม่เคยไปด้วยซ้ำ
ฝั่งนั้น ครั้งแรก ครั้งแรกก็ไม่นึกจะเลือกจะเป็นแบบนี้ไง
แค่ขุดดินเนี่ย แล้วแล้วรถแบ็คโฮที่เขาจ้างไปเนี่ย
เขาจ้างขุดเฉยหรือว่ากลบด้วย ขุดเฉยอะ อ๋อ
ขุดแล้วก็ทิ้งให้เขาเลย ทิ้งให้เขาเลย แต่ก็ไม่รู้แบบว่าเนอะ
ไปขูดเสร็จเขาก็กลับมาเองเขาก็กลับไม่ได้ขวางอะไรสักอย่าง
อืมนี่นะคะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูประวัติของผู้ต้องหาในคดีนี้กันหน่อย
ประวัติของบังฟิศเนี่ยนะคะนายสุริยาเริงสมุทรอายุสามสิบเอ็ดปีที่เป็นผู้ต้องหาว่าเป็นคนสั่งการทั้งหมด
เป็นคนลั่นไกยิงเสียสุชาติจนเสียชีวิตเนี่ยนะเคยถูกจับในคดีทำร้ายร่างกายและครอบครองยาเสพติด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในพื้นที่จังหวัดกระบี่นะคะ ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ไปรู้จักกับเสียสุชาติที่ต้องโทษคดียาเสพติดก็ไปรู้จักกันในนั้น
สนิทกันในนั้นทีนี้ค่ะส่วนกิบหลีค่ะ
นายสุรชัยเริงสมุทรอายุสามสิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะ ก็เป็นน้องชายของบังฟิศเนี่ยนะ
ก็มีข้อมูลมาว่าเหมือนกับเคยช่วยเหลือนักโทษคดียาเสพติด สองคนหลบหนีออกจากเรือนจำอะ
ช่วยนักโทษหนีออกจากเรือนจำที่กระบี่เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
เคยต้องโทษคดียาเสพติดและเคยต้องโทษคดีข่มขืนนักท่องเที่ยวต่างชาติ
โอ้โหและคดีใช่และคดีทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ
อันนี้คือประวัติของกิบหลีนะคะส่วนบังล้ออะค่ะ
เมื่อสักครู่นี้บังล้อพยายามจะบอกว่าเขาเป็นแพ้รับบาปให้นักข่าวช่วยเขาด้วยเนี่ยนะคะ
นายสุวิทย์เริงสมุทรอายุยี่สิบห้าเขาบอกว่าเขาเข้ามอบตัวเพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
และวันนี้เขาก็ยอมไปชี้จุดฝังศพอะนะคะ บังเลาะเนี่ยสนิทกับบังฟิศ
เขาบอกว่าเป็นเด็กของบังฟิศทางใต้เขาเรียกว่าเป็นลูกเด็ก
คือแบบลูกน้องคนสนิทอะไรแบบนี้ทำงานทุกอย่างตามสั่งหมดมีประวัติ
แค่เรื่องของการเสพยาเสพติดมีประวัติประมาณนี้นะคะ
คือถ้าเอาตามความเชื่อเนี่ยตอนนี้หลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะผู้ตายหรือว่าเสียสุชาติเนี่ย
มีการไปหาครอบครัวบ้างไหมไปเข้าฝันหรือไปอะไรเพื่อจะบอกใบ้หรือบอกอะไรเป็นรางยังไงบ้าง
ค่ะยังไม่ได้ไปหาครอบครัวนะคะแต่แววว่าไปหาตำรวจค่ะ
คือตำรวจเนี่ยเล่าให้เราฟังนะบอกว่าคือเขาก็ขนพวกหลักถงหลักฐานต่างเนี่ย
กลับมาที่สำนักงานเพื่อที่จะตรวจสอบหลักฐานค่ะเขาบอกว่าอยู่อยู่เนี่ยเขาได้กลิ่นเหม็น
แบบกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนกลิ่นศพเลยตอนแรกก็คิดว่าเออมันก็อาจจะเป็นกลิ่นที่ติดมาจากศพแหละ
เพราะว่าหลักฐานทุกอย่างที่เอามามันก็คือเอามาจากจุดที่เจอศพที่ฝังอยู่กับศพนั่นน่ะ
ก็คิดว่ามันคงจะมาด้วยกันอะจังหวะที่ตรวจสอบอยู่อะ แต่เอ๊ะ มันไม่หายนะ
คือกลิ่นถ้าติดมาเนี่ยสักพักนึงมันต้องจางต้องอะไรบ้าง
ตำรวจบอกผ่านไปพักใหญ่ก็ไม่หายสักทีสุดท้าย
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานบอกขอจุดทูปเลยละกันขอเข้ามาเสียสุชาติเอาไว้ก่อน
จุดทูปหนึ่งดอกอธิษฐานขอขมาค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ากลิ่นหายไปเลยอะกลายเป็นกลิ่นทูบเข้ามาแทนที่

เจ้าหน้าที่ก็เลยเชื่อว่าเสียสุชาติอาจจะมาหา
อันนี้ย้ำก่อนนะคะว่าก็เป็นความเชื่อของทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเชื่อว่าเสียสุชาติเนี่ยอาจจะมาหาเพื่อต้องการจะบอกอะไรบางอย่างก็ได้
แต่ไม่ได้มาแบบให้เห็นเป็นรูปร่างอาจจะมาเป็นกลิ่นอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ
ซึ่งสารวัตรป้องกันปรับรามสพอ่าวนางที่อยู่ในห้องตรวจหลักฐานก็บอกว่า
ส่วนตัวเนี่ยตัวของพันตรวจโทอรุณเองเนี่ย
บอกว่าไม่ได้เชื่อเรื่องอาถรรพ์อะไรมากมายนะ
คิดว่าก็เขาเป็นเพราะพยานหลักฐานอยู่กับศพนั่นแหละมันก็เลยมีกลิ่นติดมาด้วย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความสบายใจ อะจุด ก็จุด อืม มีกลิ่นโชยมา เป็น อะไรบางทีมันอาจจะไม่ถูกใจเขาเรื่องอะไรเขาบางที
ครับตำรวจกับผีนี่มันเรื่องเป็นเรื่องปกติ ตำรวจกับศพอะไรต่างๆนี่ก็ก็คงไม่กังวลอะไร ปกติสารวัตรกลัวไหม เออไม่กลัวแต่ว่าก็ไม่ค่อยสบายใจในกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะ ครับ เมื่อกี้จุดธูปดอกหนึ่งนี่บอกอะไรเขาด้วยไหมครับ ก็ตามตามตามพุทธศาสนาอะไร
คือจุดทูปดอกหนึ่งก็คือบอกกล่าว สิ่งสิ่งเร้นลับ

บันดาลยังไงก็ได้ให้ทำคดีสำเร็จ
แล้วก็จับคนก่อเหตุให้ได้ทั้งหมด